อะมีเข้าเรื่องเลยค่ะหลายคนมองว่าเมย์ยังตัดเจไม่ขาด
โพสต์ให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆ
เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ
เอาจริงแล้วก็ตอนแรกเป็นห่วงเขา
ก็กลัวแบบเออแบบเขาจะฟอร์มตกไหมอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลย
ก็เลยอยากให้กำลังใจเขา
แล้วก็มันก็มีบางแมทที่เขาแบบโทรมาแบบขอกำลังใจเราอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีอะค่ะที่กำลังใจของเรายังได้ผลอยู่
แต่ว่าตอนนี้คือก็รู้แล้วว่าแบบไม่มีเราเขาก็โอเคเพราะเขาเขา

จริงแล้วเมมแบบเราไม่ได้โกรธเกลียดกันนะแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เขาได้เสมอ
จริงเรากลัวมันยิ่งตัดไม่ขาดไหมคะ?
ไม่ค่ะตอนนี้เมย์แฮปปี้มาก
แฮปปี้ในจุดไหนครับพี่ครับ
ขาดหมายถึงอะไรอะคือคือความสัมพันธ์ของเรามันก็แค่เปลี่ยนสถานะ
ก็ยังมีความรู้สึกดีให้
แต่ก็คือไม่ได้รักกันแบบแฟนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะที่บอกว่าตัดขาดความ คือ

ค่ะพรุ่งนี้เขาสามารถเปิดตัวแฟนใหม่ได้โดยที่เมย์ไม่รู้สึก

ถึงแข็งแรง ขนาดนั้นแล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้เขาเปิดตัวเขามันทำไงพี่

หรือมันเป็นเพราะข่าวที่มันมีแชทคุณป้าที่บอกว่าพี่เจมีแฟนใหม่แล้วเป็นเพื่อนนักฟุตบอลแนะนำให้อันนี้ อันนี้

คือ หลังจากที่เมย์แบบเหมือนเหมือนฟุ้งซ่านอยู่พักนึงย้ำคิดย้ำทำแล้วก็
แล้วก็แบบในใจแบบคือแบบมันเหมือนคนสติไม่ค่อยดีอะค่ะ
คือปากก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาแต่ก็นั่งรอคือเมย์ก็เป็นบ้าอยู่พักนึง

แล้วเมย์ก็หายมาได้หลายวันแล้ว
แต่พี่เจเขาค่อนข้างที่จะปี๊ดเหมือนกันกับคุณป้าที่ออกมา
อันนี้ไม่รู้รอเขากลับมาแล้วไปถามเขาดีกว่าเนอะ
ตอนนี้ไม่ขอไม่พูดถึงอดีตแล้วค่ะ
เขาก็โทรมาบ้างถ้าเราว่างก็รับบ้างอะไรอย่างนี้
ถ้าคุยดีก็คุยแต่ถ้าคุยไม่ดีหรือมากักเมย์ก็ด่า
เขาเขาได้คุยว่าจะกลับมาคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่เมย์ในจุดนี้ ไม่อะก็แบบก็แบบเออก็
กันนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่โอเคอะ แต่เขาไม่มีมาง้อแล้ว

เมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ

อะค่ะ ตอนนี้เมย์ happy มากเลยอะ

แล้วเมย์ก็แฮปปี้มากเลยเมย์รู้สึกดีกับชีวิตตอนนี้
เมย์ปรับตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแฮปปี้กับชีวิตโสด
เรียกว่าใจแข็งปิดตายกับเจแล้ว

แต่ตอนนี้เมย์แฮปปี้กับชีวิตโสดมาก
ไม่พร้อมที่จะกลับไปหาใคร
แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนใหม่
ตอนนี้เมย์ปรับตัวกับความเป็นโสดได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมย์มีความสุข เขาโทรมากักยังไงบ้างคะคือเขารู้ว่ามีหนุ่มๆมาจีบ
อันนี้เมย์ไม่ทราบค่ะเมย์แค่แค่ก็เท่านั้นที่ที่เล่าให้ฟัง แต่ส่วนตัวพี่เมย์ไม่รับรู้เรื่องเขา
คือก็มีแฟนคลับพยายามแบบแคปนู่นแคปนี่ดูนู่นนี่อะไรมาให้เราดูตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
สงสารแฟนคลับที่เขานั่งรออยู่เหมือนกัน
จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ไม่โอเค
เมย์โอเคเมย์อยากให้คนที่รักเมย์แล้วเป็นห่วงเมย์แบบ

ยังมีแบบมีงานแปลกที่ติดต่อมาแบบ

เราต้องเปิดใจให้กับหนุ่มใหม่ได้แล้วใช่ไหมครับพี่หรือว่ายังไง
เออคือตอนนี้มันก็มีคนพยายามเข้ามาบ้าง

คุยเป็นเพื่อนเมย์โอเคนะแต่
และให้มีแฟนเลยคือตอนนี้
บอกตรงว่าไม่ได้อยากมีแฟนนะคะ
แล้วก็กลัวกลัวการเลิกลา
แล้วก็ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบกิ๊กก๊อก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากถ้าจะมองจริงก็อยากจะได้คู่ชีวิตแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นตอนนี้ก็

แต่ถ้ามาเยอะเมย์ก็จะไม่คุยด้วย
แต่ไม่ถึงกับว่าเข็ดความรักไปเลย

เอาความรักที่ให้คนอื่นกลับมารักตัวเอง
ตอนนี้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละแต่ยังอยากโสดอีกแป๊บนึง
แล้วก็สัญญาว่าคนต่อไปเมย์จะรักให้ได้มากกว่าคนที่เมย์เคยรักทุกคน
ไม่เลิกค่ะไม่เลิกดูบอลเมย์ยังเชียร์ทีมชาติไทย
เมย์เป็นแฟนเขาเมย์ก็เชียร์ตอนนี้มันเลิกแล้วเมย์ก็เชียร์กับเขาเป็นคน
เคยรักเราก็ต้องยิ่งเชียร์ฉะนั้นเรามีความรู้สึกดี
ดีให้กับแฟนเก่าทุกคน เมย์ก็รักทุกคนรัก
ได้ในทุกสถานะแต่ตอนนี้เมย์ขอรักตัวเองก่อน

แต่บางทีแบบพอลงเยอะแล้วมันมีดราม่า
รำคาญเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ลงแล้วดีกว่า

ไม่หรอกเมย์ก็เป็นตัวเองอยู่เสมอ

แต่ถ้าฟอร์แล้วมันจะมีดราม่าไหมอะ

แล้วไม่มีใครจีบนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แท็กหาเขาไง ใช้วิธีการแท็กเอาแฟนใช่ไหม เออก็ต้องหา ไม่ต้องแท็กหรอกเพราะว่าก็ไม่ได้หายไปไหนอะ